เบรกนี้นะคะมาชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อยละกันนะคะ
ไม่แพ้อากาศฝนตกข้างนอกเลยคุณผู้ชมค่ะ

พ่อปั้นจันปรมะของเรานะคะแหม
หล่อจริงเลยค่ะโด่งดังมากเลยนะคะ

โด่งดังครั้งนี้เจ้าตัวยอมรับเลยนะ
ก็เป็นผลมาจากการเล่นละครเรื่องนี้แหละค่ะ
แล้วก็ทำให้มีโอกาสทำงานหลายอย่างมากขึ้นนะคะ

แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้หลงละเริงกับชื่อเสียงนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยู่ในวงการมาแล้วค่ะ

ก็เลยเข้าใจในธรรมชาติของตรงนี้ค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ

เออแต่ก่อนนี้คือเขาก็ดังแล้วก็เห็นผลงาน
ประมาณนึงแต่เรื่องนี้ดังแบบเปรี้ยงปร่างสุด
ทำให้หลายคนเอ็นดูเข้าไปอีกนะคะ
ทีนี้คนดังก็เลยอยากจะรู้หลายเรื่องไง
โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ เออตอนนี้เขากำลังคบกับหวานใจไฮโซคุณปิ๋มอยู่นะคะ
โหมงานหนักขนาดนี้มีเวลาให้กันหรือเปล่า

รวมถึงกระแสจิ้นหนักมากค่ะคุณ
สาวปรางเป็นยังไงคะแหมคนอยากจะให้รักกันจริง
กระทบกับความสัมพันธ์ของคู่นี้หรือเปล่า

โอ้ ตัวจริง

ถามปางดีกว่าครับเรื่องนี้ว่าปางเกรงใจตัวจริงหรือเปล่าครับ
ของผมไม่มีปัญหาครับ ผม
ผมก็ทำงานทุกวันนะครับเป็นปกติเลยครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถ่ายละครเจ็ดวันครับ

ของของตัวจริงไง อ๋อ
ขอไม่ตอบเรื่องนี้ครับ
ดูตอบคำถามแล้วก็มีลีลาการหลบการเลี่ยงสไตล์ปั้นจันนะคะ

สำหรับปั้นจันแล้วก็ปางเมื่อวันก่อนคุณไปนู่นเลยเชียงใหม่

เป็นงานการออกตัวออกงานคู่กันครั้งแรกด้วยก็รับทรัพย์กันไปนะจ
หลายคนลุ้นอยากจะให้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง
คือตอนนี้ปั้นจันกับแม่นางจันวาดของเราเนี่ยโอ้โหหลายๆคนลุ้นเหลือเกินนะคะแต่เอางี้ละกันทั้งคู่เนี่ยเขามีตัวจริงกันแล้วอย่าง
ปรางของเราเนี่ยก็มีหนุ่มโต้งที่เพิ่งจะรีเทิร์นกลับมาคบกันนะคะคือเขาเคยคบกันแล้วก็เลิกรากันไป
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากลับมาสารสัมพันธ์ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ
ส่วนปั้นจันเองเขาก็มีตัวจริงเป็นตัวเป็นตนแล้วยังไงก็ไม่รู้แหละ

แต่ว่าแฟนก็จิ้นกันพอหอมปากหอมคอนะคะ
ติดตามผลงานกันต่อไปนะจ๊ะ